คุณผู้ชมครับตอนนี้คลื่นของพี่น้องประชาชน
ประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ยังคงหลั่งไหลเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าจำนวนมากครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่จิตอาสานะครับคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ติดตามบริการพร้อมกันกับคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งวันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
คลื่นมหาชนยังคงหลั่งไหลมุ่งหน้า

ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ส่วนที่ได้เข้ากราบแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ากับการรอคอย แม้ต้องทนแดดทนฝนทุกคนก็ไม่ย่อท้อขอแค่ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน
ครั้งสุดท้าย บรรยากาศตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณท้องสนามหลวงประชาชนยังคงหลั่งไหลเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างล้นหลามโดยเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองบริเวณแยกวงเวียนรดเผยว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อยประชาชนให้ความร่วมมือเป็น

ก็โทรมาแล้วเพื่อนเรียนคนละที่กันหนูก็เลยแบบเออไหนๆมันก็จะวันสุดท้ายแล้วก็เลยมาค่ะก็เลยขอพี่เลี้ยงเนี่ยแบบมาที่นี่เลยเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าเราคงไม่ได้มีโอกาสมาอีกแล้วอะค่ะก็เลยมาทราบค่ะทราบอยู่แล้วว่ามันต้องเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ต้องใช้เวลานานแต่ว่า มันก็ถ้าไม่ได้มาก็คงแบบรู้สึกแบบเสียดายไปตลอดอะค่ะชีวิต มีง่วงบ้างมีแบบล้าบ้างนะคะแต่แบบพอคิดถึงว่าเออถ้าเราได้เข้าไปแล้วมันก็แบบมีกำลัง
ใจตื้นตันใจมากค่ะแบบ พ่อกับแม่ไม่ได้มาแต่ว่าแบบรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นตัวแทนของครอบครัวก็แบบรู้สึกดีใจแล้วพ่อกับแม่ก็ดีใจกับเราค่ะ ด้านพรสิทธิ์ตั้งพงบัณฑิตหนึ่งในจิตอาสาเผยว่าตัวเขาได้ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือแนะนำประชาชนที่เดินทางมากราบพระบรมศพต่อเนื่องหลายวันซึ่งเป็นหนึ่งในความสุขใจที่ตนเองได้ทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านอกจากนี้ตัวเขาเองก็ยังได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระบรม
ขณะที่วันนี้สำนักพระราชวังได้สรุปยอดรวมประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง

จนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาว่า
มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน

มีทั้งสิ้น สิบสองล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสอง คน

เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้มีประชาชนเดินมายังเดินทางมายังพื้นที่ท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงฝากประชาสัมพันธ์ให้ครอบครัว

รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ให้กับผู้สูงอายุและเด็ก

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ